ที่จังหวัดนครราชศรีมาที่นั่นนะฮะชาวตะบนหัวทะเล
เขาเร่งมือผลิตเลยครับผลิตโคมไฟแฟนตาซีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโคม
ถามว่าทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวมีคำตอบให้แต่ให้ดูบรรยากาศกันไปก่อน
ตรงนี้คือบริเวณโดมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลตำบลหัวทะเลตำบลหัวทะเล
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา โคราชไงบรรดาชาวบ้าน
ที่พื้นที่บริเวณตรงนี้เขาก็มากันแหละครับมาทำโคมไฟแฟนตาซี
เนี่ยดูเอาสิเป็นรูปปลาก็มีมีมากมายหลายรูปแบบนกกระยุง
นกกระยาง นกกระยุง ก็เรียกให้มันแบบชื่อคล้องกัน
เต่าตู่ก็มี นี่กระตุงกระเต่า เต่า อะคุณผู้ชมครับ
ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเนี่ยเพื่อเอาไปประดับตกแต่งภายในงาน
เทศกาลประเพณีวันลอยกระทงที่ทางเทศบาลตะบนหัวทะเลครับ
เขาจะจัดขึ้นที่บริเวณบึงหัวทะเลระหว่างวันที่แปดถึงเก้า
พฤศจิกายนนี้จดบันทึกกันเอาไว้ให้ดีนะแปดกับเก้า
พฤศจิกายนนี้เขาจะลอยกระทงกันแล้วนะเขาบอกว่าปีนี้นะฮะ
ทางคุ้มหมู่บ้านต่างเขาได้ประดิษฐ์โคมไฟรูปแบบมากมาย
หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นบอลลูนยักษ์ตัวการ์ตูนหลากหลาย
แล้วก็มีตัวไดโนเสาร์ดอกบงดอกบัวเอาล่ะมีมากมายหลายรูปแบบอย่างที่เห็น
ไปถามคุณเอกพบท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลท่านเผยว่างานประเพณีลอย กระทง สวัสดี ครับเป็น ครับบริเวณงานก็คือ
ครั้งนี้เนี่ยนะฮะทางเทศบาลตะบนหัวหัวทะเลเนี่ยเขาได้นำชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันทำโคมไฟแฟนตาซีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โคมเลยนะ
เพื่อไปประดับบริเวณสวนหย่อมและทางเดินโดยรอบบึงหัวทะเลเป็นการสร้างสีสันให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
และเป็นการคืนความสุขอย่างแท้จริงเอาจริงนะงานลอยกระทงบางครั้งบางครา
ถ้าคุณตะขิดตะขวงใจว่าการลอยกระทงจะเป็นการปล่อยขยะลงสู่แม่น้ำคุณก็ไม่ต้องไปลอยก็ได้ อธิษฐานเฉยๆก็ได้
เป็นงานประเพณีด้วยเนาะหรือว่าถ้าเกิดกังวลเรื่องขย่งขยะเดี๋ยวนี้กระทงเขามีหลากหลายรูปแบบ
อย่างเช่นกระทงน้ำแข็งอันนี้ฮิตมาก

ไม่ต้องกังวลเรื่องที่มันจะเป็นขยงขยะ

แป๊บเดียวคุณจะถือเอาไว้ให้มือชาหรือยังไง
ช่วงนั้นก็คงจะว่ายน้ำแบบเย็นนิดหนึ่ง
ใช่ไหมแต่ละที่เขาก็มีการจัดงานกันนะคะมีโอกาสก็ไปเที่ยวที่